ยังมีอีกสองคลิปมาฝากคุณผู้ชมกับเรื่องของการขับรถบนท้องถนน
คลิปแรกไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดสระบุรีกันก่อน
โอ้โหมันเป็นจังหวะที่แบบนิดเดียวเองนะฮะผู้หญิงในรถถึงกับ
ร้องเสียงหลงเลยเพราะว่าไม่มีใครคาดคิดว่ารถเก๋งสีขาวจะวิ่งผ่าไฟแดงแบบนี้ออกมาครับ
ไม่สนใจรถอีกทางที่เขาไฟเขียวเคราะห์ดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุ
อีกครั้งไหมฮะนี่จุดนี้ปื๊ดไปนะครับ
พาไฟแดงมาแบบนี้เสี้ยววินาทีเองนะครับ
เมื่อเอาภาพมาสโลดูก็คนขับรถเก่งสีขาว
ฝ่าไฟแดงเหมือนเหมือนเขาคุยโทรศัพท์อยู่เนี่ยฮะ
เพราะว่ามือมือเดียวค่ะจากพวงมาลัย
มือหนึ่งขับมือหนึ่งโทรศัพท์อยู่นะฮะ
แล้วก็ไม่ได้สนใจเลยว่าเขาไฟแดงหรือยังไง
ส่วนทะเบียนรถเนี่ยก็จับได้ทะเบียนครคังครคังสามเจ็ดห้าสองกรุงเทพมหานครนะฮะ
หญิงสาวผู้โพสต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าหลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความที่โรงพัก
ตำรวจก็ให้แค่ลงบันทึกประจำวันแล้วก็ตรวจสอบทะเบียนพบว่าเป็นรถของคนละรุ่นกัน
กับรถเก๋งสีขาวที่ฝ่าไฟแดงจึงน่าจะมีการสวมทะเบียนปลอมด้วย
คือทะเบียนไม่ตรงกันกับรถเนี่ยฮะกับข้อมูลที่จดทะเบียนกับกรมขนส่งเอาไว้นะครับ
อ้าวอีกหนึ่งคลิปไปดูฮะ ดูสิครับ ตายแล้วผิดกฎหมายนะคะคุณ
แม่รถมันเล็กไปไหมล่ะฮะหรือยังไง เออ หรือประหยัดจ้างรถบรรทุกขนเถอะค่ะ แบบนี้ไม่
เขาพาดวัสดุจากด้านหน้าแบบโอ้โหหน้าสุดหลังสุดอะคือมันสุด
จนเกินไปอะนะฮะยาวไปเกินไปเกินกฎหมายแหละ
คุณผู้ชมว่าไปเถอะก็ทำให้มีโอกาสไป
อาจจะไปฟาดหรือว่ามันจะอาจจะไปหล่นโดนคนอื่นเขาได้นะครับ

ความไม่รับผิดชอบต่อสังคมของคนขับรถ
อาจจะเป็นร้านส่งวัสดุต่าง
ก็จ้างรถบรรทุกสิคะคือมันเดือดร้อนคนอื่น
ลำพังตัวคุณเองเดือดร้อนก็เรื่องหนึ่งคุณจะบอกว่าคุณโอเค